ทีนี้พาไปดูร้านตัดผมกันหน่อย
หลายคนเนี่ยผู้หญิงผมยาวก็ยังโอเคอยู่

ผู้ชายผมยาวโอ้โหเจลหมดกันเป็นกระปุกแล้วนะคะ
งัดขึ้นมาค่ะมาปาดมาจัดทรง
ทีนี้ปรากฏว่าบรรยากาศที่ร้านเนี่ยคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบจุดนี้เลยค่ะ
ร้านตัดผมกว่าสิบร้านในซอยลาดพร้าวซอยหนึ่ง

พร้อมใจกันค่ะปฏิบัติตามกฎระเบียบของศูนย์โควิดนะคะ
ปฏิบัติยาตามอย่างเคร่งครัด
โดยมีการจัดตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านหนึ่งแล้ว
จำกัดจำนวนคนเข้าในพื้นที่
การกำหนดให้ลูกค้าต่อคิวพื้นที่ด้านนอก
แล้วก็รับเฉพาะลูกค้าที่โทรมาจองคิวเท่านั้น
พนักงานพนักงานแล้วก็ลูกค้าเนี่ย

ใส่หน้ากากอนามัยแบ่งเวลาการให้บริการ

ปิดร้านก่อนทำความสะอาดแล้วรับลูกค้าอีกล็อตหนึ่งนะคะ
ที่สำคัญคุณผู้ชมจำไว้นะคะว่า
งดย้อมสีผมนะคะบางคนเข้าใจผิดไง
ก็ยังไปขอย้อมสีอยู่นะคะหรือบางร้านก็ไม่เข้าใจ
ก็ยังไปคงไปทำย้อมสีผมให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
ทีนี้จากการสำรวจของทีมข่าว
อย่างที่บอกไปยังพบว่ามีบางร้านสับสน
ไม่ทราบว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ส่วนใหญ่ที่ไปตรวจสอบเนี่ยที่ทำผิดกฎของสบคเนี่ยนะคะ
ก็คือร้านตัดผมเก่าแก่ที่เจ้าของร้านเป็นผู้สูงอายุอายุมากแล้ว
แล้วก็ไม่ถูกดึงเข้ากลุ่มไลน์ไง
ไม่ถูกดึงเข้ากลุ่มไลน์หรือไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคมใด
ก็เลยทำให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนส่งผลให้ลูกค้าบางรายตกใจเลยค่ะ
หลังจากที่ทางร้านปล่อยให้คนเข้าไปนั่งรอ
เข้าไปนั่งรอไม่ได้นะ ต้องรอด้านนอกแล้ว โทรจองคิวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้
เพราะฉะนั้นที่สำคัญคุณผู้ชมตอนนี้ย้ำนะคะ
ว่านั่งรอในร้านไม่ได้ ย้อมสีผมก็ไม่ได้นะคะ
กังวลครับ กังวลก็คือตอนแรกคิดว่าคงแบบ มากันไม่เยอะ
ไม่คิดว่ามากันรอกันเยอะเหมือนกันฮะ
เพราะปกติตอนแรกคิดว่าจะรอกันข้างนอก
ร้านตัดผมผ่านไปร้านชาบูร้านหมูกระทะไปดูกันหน่อยนะคะ
โอ้คุณค่ะเนี่ยค่ะตอนนี้หลายเจ้าเลยนะ
บอกว่ากำลังสับสนแนวปฏิบัติของสบคนะคะ
หลังจากที่ระบุบอกว่าให้ลูกค้านั่งทานได้คนเดียว
หนึ่งหม้อต่อหนึ่งคนห้ามลูกค้าประกอบการปิ้งย่าง
และลวก บนโต๊ะอาหารใช่ค่ะ
รวมถึงห้ามร้านอาหารที่อยู่นอกห้างมีขนาดเล็กเกิน
สองคูหาเปิดทำการทำให้หลายร้านนะคุณผู้ชม
โอ้โหคุณเป็นคุณคุณเป็นผู้ประกอบการอะ
ทำร้านชาบูให้หนึ่งหม้อต่อหนึ่งคนหนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งคน
เป็นเราเราจะไปไหมเราก็ไม่ไป
เชื่อไหมว่าเจ้าของร้านชาบูบอกว่าถ้าเกิดว่าออกมาตรการมาแบบนี้

เพิ่มต้นทุนเขาก็เลยทำให้ใช่
หลายร้านตัดสินใจนะคะยังไม่เปิดให้บริการในช่วงนี้
ขณะที่บางแห่งก็ตัดสินใจเปิดนำร่องแต่เนี่ยค่ะ
ฉากขาวแบบนี้ค่ะ
นี่นักข่าวของเราคุณธิตภานะคะลงไปเทสแบบนี้ค่ะ
นี่บางร้านตัดสินใจตัดฉากแบบนี้มาเลยค่ะ

เพื่อเดินหน้าธุรกิจหลังจากที่ไม่ได้ขายมาเดือนกว่าแล้วค่ะ
แบกรับต้นทุนในส่วนนี้เองนะคะ
เอาล่ะนี่ก็เป็นมุมหนึ่งไปดูอีกมุมหนึ่งค่ะ
ผลกระทบที่ตามมาอย่างที่บอกไป
ภาระต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณ
มันก็ถูกดันถูกผลักไปที่ผู้บริโภค
ทำให้ร้านหมูกระทะและร้านชาบูหลายร้านนะ
คือพอมันปรับราคาเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ย
เขาบอกว่าลูกค้าไม่มากินก็เลยต้องปิดตัว
พอปิดตัวปุ๊บเสี่ยงกันเป็นลูกโซ่เลย
พนักงานในร้านก็ตกงานด้วย เออ นะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ว่าผู้ประกอบการเขามีการปรับเปลี่ยนอย่างไร
แต่ก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะได้รับผลกระทบ
แล้วก็ต้องแบกรับภาระเกี่ยวกับต้นทุนที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา ค่ะ
ส่วนต่างจังหวัดบรรยากาศลักษณะคล้ายกันเลยค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้ประกอบการซูชิบาร์
เขามีการปรับตัวนะเนี่ยค่ะต้องมีฉากกั้นแบบนี้เหมือนกัน
ร้านนี้เขาบอกว่าก็ยอมแบกรับภาระแหละ
เพราะว่าที่ผ่านมาเดือนถึงสองเดือนไม่ได้ขายของเลย
ทำฉากกั้นฉันก็ยอมเนี่ยนะคะ
ซูชิบาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นอกจากเขาจะทำฉากกั้นแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็จัดโต๊ะให้มันนั่งห่างกันด้วย
พนักงานทุกคนสวมถุงมือสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าที่หน้าร้าน
ใครที่จะเข้ามาต้องผ่านการคัดกรองก่อนนะคะ
นายนิรุธแก้วคำฟูเจ้าของร้านบอกว่า
ส่วนภาชนะที่ใช้ในร้านไม่ต้องเป็นห่วงคุณลูกค้า
ทำความสะอาดด้วยความร้อนสูงจากเครื่องล้างจานเลย
และพนักงานเปลี่ยนถุงมือทุกครั้งหลังจากเก็บจานลูกค้า
นอกจากนี้พอไม่มีลูกค้า
เขาจะมีการฉีดมีการพ่นแอลกอฮอลฆ่าเชื้อโรคตลอดเวลา
โดยเฉพาะที่โต๊ะอาหารนี่คือเครื่องล้างจานของเขานะ
และนี่คือสิ่งที่เขาปฏิบัตินะคะ
ส่วนที่กาลสินค่ะชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว
พร้อมด้วยตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอสหัสขันธ์
ออกตรวจโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารแพรริมน้ำ
ที่แหลมโนนวิเศษเขื่อนลำเปล่าค่ะ
ประชาชนหลังจากที่ทราบว่าเอาผ่อนปลนมาใช้บริการได้
และช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาวนะคะ
พาครอบครัวไปเลยค่ะมาใช้บริการเยอะเลยนี่นี่เยอะเลยนะคะ
และก็ต้องยอมรับว่ามีการละเลยมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยเนี่ยนะคะ

ให้ทุกคนอย่าลืมนะเวลานั่งก็นั่งห่างกันหนึ่งเมตรเนี่ยนะคะ
ซึ่งจากบางร้านเนี่ยนะคะที่ไม่มีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมเจ้าหน้าที่
เขาเอาจริงนะสั่งปิดร้านอาหารแพรริมน้ำสามแห่งเลย
ช่วงที่ลงไปตรวจดูและเห็นว่าไม่เข้มงวด
และสั่งให้ทางเทศบาลตำบลโนนบุรี ปิดทางเข้าออกบริเวณแหลมโนนวิเศษอีกครั้งเลย
ขณะที่ตลาดเทศบาลตำบลนนบุรียังคงเข้มงวด
มาตรการตรวจตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าออกตลาดนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วย
คุณไม่ได้ไปอีกนะคุณได้ไปเที่ยวแค่สองสามวันที่ผ่านมานี่เองนะ

ขณะที่บรรยากาศเอามาดูร้านเสริมสวยในต่างจังหวัดหน่อย

ร้านเสริมสวยและร้านตัดผมในพิษนุโลกค่ะ
หลังจากกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง พบว่าเกือบทุกร้านมีลูกค้าเยอะเลยคึก
จริงแล้วร้านนี้เปิดมาสิบปีแล้วนะคะหลังจากผ่อนปลนปุ๊บ
ลูกค้าโทรมาจองคิวเลยเต็มทั้งวันโดยลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการ
จะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยแบบนี้และอย่าลืมนะคะ
คนที่เป็นช่างนอกจากสวมหน้ากากอนามัยแล้ว
อีกหนึ่งร้านค่ะทีนี้ไปดูฝั่งชายกันบ้าง
มีลูกค้าทยอยมาใช้บริการเช่นกัน
ทางร้านก็จัดร้านตามคำสั่งของกรมควบคุมโรค
ปรับลดจำนวนเก้าอี้ตัดผมเว้นระยะห่าง
ร้านนี้เว้นเยอะหน่อยบอกสองเมตรไปเลย

ตัดผมกันไกลหวีแบตเตอเลียดด้วยแอลกอฮอล

และอย่าลืมนะคะสวมใส่เฟสชิลแบบนี้ด้วยนะ
คือตอนนี้มาตรการต่างเริ่มผ่อนคลายแล้วแหละ
เราก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ